ไปติดตามกันหน่อยนะครับที่จังหวัดชนบุรีครับ
ฝากเตือนสาวนะครับเรื่องของการที่จอดรถเอาไว้
แล้วไปทำธุระเสร็จปั๊บจะกลับมาที่เดิม
บางทีบางครั้งเราต้องมองรอบข้างให้ดี

อันนี้เจอจ่ะก็คือพอเธอไปทำธุระเสร็จปั๊บ
กลับมาที่รถเจอกับผู้ชายที่เธอไม่รู้จัก
อยู่มาทำท่าเหมือนจะเปิดเข้าไปในรถ
มาเปิดประตูรถซ้ายขวาท่าทางแปลก
เห็นท่าไม่ดีโทรไปแจ้งตำรวจเลยครับ
นี่คือผู้หญิงที่ผมเล่าให้ฟังนะครับผู้เสียหายคนนี้แหละครับ
ทางตำรวจสภศรีราชาก็เข้าตรวจสอบเหตุทันทีนะครับ
พบกับชายต้องสงสัยไล่เปิดประตูรถยนต์ของชาวบ้าน
คือไม่ได้เปิดรถเธอคนคันเดียวคันอื่นก็โดนเหมือนกัน

ใช่ครับน้องใบตองเหตุเกิดเนี่ยบริเวณหน้าร้านสะดวก
ซื้อปากซอยสี่ทับสิบเลิศทรัพย์ตำบลสุรศักดิ์อำเภอ

และรถคันนี้ก็คือของผู้หญิงคนที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่
จุดนี้เจอกับคนที่ต้องสงสัยคือผู้ชายคนนี้ครับ
อายุเนี่ยประมาณสักสี่สิบปีพยายามเปิดประตูรถ
ทะเบียนขอไข่งองูเจ็ดหกสองหกชนบุรี
นอกจากนี้จึงพยายามเปิดประตูรถคันอื่นด้วย

เจ้าหน้าที่ก็ทำการควบคุมตัวเอาไว้ก่อน
แล้วก็ผู้เสียหายผู้หญิงที่ผมเล่าให้ฟัง

เจ็ด ปีเจ้าของรถก็ยืนให้การรออยู่นะน้องใบตอ

ให้การแบบนี้เธอบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
ได้มีการขับรถมาจอด
หลังจากนั้นเธอก็เดินลงไปเข้าร้านสะดวกซื้อ

แล้วก็พบว่าชายต้องสงสัยเนี่ย

หลังจากซื้อของเสร็จเธอเดินออกมา

พยายามจะเปิดประตูรถยนต์ของเธออยู่ค่ะ
ปลดล็อกปุ๊บเขาก็เดินเข้ามาตรงประตู
เราก็เลยถอยหลังกลับมาแล้วก็รีบล็อกรถ

เราก็เลยถอยไปตรงนู้น

ไม่รู้จักค่ะ

ใช่ก็เลยพี่เขาก็เลยโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เห็นว่ามาตั้งแต่เช้า

ขึ้นรถคันนั้นคันนี้ ค่ะ

จากการสอบถามชาวบ้านแถวนั้นเนี่ย
บอกว่าเห็นชายต้องสงสัยเดินวนไปวนมาบริเวณนี้

แล้วทั้งนี้พอตำรวจไปควบคุมตัวเอาไว้
ชายคนนี้ก็ไม่ยอมเปิดเผยถึงชื่อ

ไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่โรงพัก
เพื่อทำการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ
ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไปเพื่ออะไรหรือหวังจะขโมยอะไรหรือเปล่า
มีความเป็นไปได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ต้องตรวจสอบกันให้ดี
คืออย่างแรกที่ผมบอกคือคุณผู้หญิงเวลาเปิดประตูรถต่อให้คุณไม่เจอใคร
แต่คุณก็ต้องมองรอบข้าง ดี ๆใช่ครับครับ ใช่ ต้องมองรอบข้างดีๆสำรวจดีๆนะคะความปลอดภัยของเราเป็นสิ่งสำคัญนะ